เรื่องของป้าภัยป้ารัฐเนี่ยยังก็ไม่จบซะทีเดียวอะเนาะ
เขาจำได้ว่ามันมีใบอีกสองใบมันคือแปดสามห้า
สามแปด อ่า งวดล่าสุดใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าพ่อค้าคือผมเอาเงินไม่พอ
ผมขอจองไอ้คู่นั้นไว้ก่อนเขาบอกเขาจำได้แต่
แล้วพ่อค้าเนี่ยก็จดแล้วก็เขียนชื่อเขาใส่กระดาษ
แล้วก็เอากระดาษนั้นแม็กซ์ใส่ลอตเตอรี่คู่นั้น
ว่าเป็นของพี่คนนี้ ค่ะพี่เสื้อเหลืองคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลังจากรางวัลออกปุ๊บแปดสามห้าห้าสามแปดรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็เลยย้อนกลับไปจะไปเอาลอตเตอรี่
ปรากฏว่าพ่อค้าหายตัวไปตอนนี้ยังหาไม่เจอ
เห็นบอกว่าตอนที่ตกลงซื้อกันเนี่ยก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
แต่เขาก็ยอมรับอย่างหนึ่งเขาสะเพราเองที่เขาไม่ยอมจ่ายเงิน
แต่ก็จองไว้แล้วมีการเขียนชื่อแม็กซ์อันไว้แล้วอะไรแบบนี้
เนี่ยคุณผู้ชมซื้อจ่ายซะก่อนเถอะ
คือตอนนี้นะวงการจองและซื้อเชื่อลอตเตอรี่กำลังสั่นสะเทือนนะ
ใช่เพราะมันยังไม่มีการซื้อขายกันโดยสมบูรณ์นะฮะ
บางทีมันก็แบบพูดยากเหมือนกันกับเรื่องแบบนี้
ฝ่ายผู้ซื้อคือนายละม่อมบุญเสือมหรือว่าคุณโออายุห้าสิบเก้าปีครับ
เขาเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่สิบมีนาคม

กุมภาพันธ์ผมเดินทางไปที่วัด
เดินผ่านแผงลอตเตอรี่ไปซื้อลอตเตอรี่มา
ของนายโกศลจำชื่อได้พ่อค้าชื่อว่าโกศล
ก็ซื้อมาสี่ใบชำระเงินเสร็จสับปุ๊บไป
เหลือไปเห็นลอตเตอรี่คู่นึง

เขาก็ซื้อมาอีกคู่หนึ่งสองใบ
แต่บอกกับโกศลคนขายว่า
คือผมเงินไม่พอผมขอฝากไว้ก่อน

ไอ้สี่ใบแรกสี่ร้อยบาทจ่ายเงินไปแล้ว ใช่
ใบหลังแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดไม่ได้จ่ายเงิน

แต่เขาจำได้ว่าแปดสามห้าห้าสามแปดเขาว่าอย่างนั้น
นายโกศลคนขายก็ตอบตกลงแล้วเขียนชื่อเขาไว้
ละม่อมแล้วใส่กระดาษแล้วก็แม็กซ์เอาไว้
เขาก็เดินทางมาที่วัดตอนเช้าเพื่อจะมาจ่ายเงิน
วันรุ่งขึ้นคือยี่สิบแปดใช่ไหม

พอมาตอนบ่ายนั่งรอจนถึงบ่ายสองก็ไม่เจออีกจะมาจ่ายเงินนะฮะ

นายละม่อมเขาบอกว่างานยุ่งอะไรต่างนานา
กุมภาพันธ์ไม่ได้ไปจ่ายแต่ตั้งใจว่าติดต่อไป
คือวันที่หนึ่งมีนาคมวันหวยออก
ตอนนั้นหวยยังไม่ออกนะฮะตอนเช้ากะว่าจะไปจ่าย
ใช่ ถูกต้องนะครับเขาก็อ้าว แต่ติดต่อไม่ได้แล้ว
พอกลับไปก็หาไม่เจอแล้วอะนะ
ทีนี้จนกระทั่งจนกระทั่งลอตเตอรี่ออก
วันที่หนึ่งอ้าวเฮ้ยมันออกเลขนั้นพอดีจะกลับไปเพื่อจะไปจ่ายเงิน
แล้วจะเอาลอตเตอรี่ที่จองเอาไว้ขึ้นเงินอ้าวพ่อค้าไม่อยู่แล้ว
นายโกศลหายไปแล้ว ก็เลยเอ๊ยังไงยังไงเขาจำได้ว่ามัน ครับ
สามห้าห้าสามแปด นะฮะพอมารู้ข่าวว่าอ้าวมันถูกรางวัล
มันต้องได้สิบสองล้านใช่ไหมจะมาเอาลอตเตอรี่ใช่ไหมแต่ไม่เจอตัวพ่อค้า
ติดต่อก็ไม่ได้ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอญาติออกมาแล้วก็บอกว่า
โกศลหนีไปไหนก็ไม่รู้อ้าวญาติว่าอย่างนั้นหนีทำไมล่ะ
ระหว่างนั้นเขาก็พยายามหาตามนายโกศลตลอดนะยอมรับว่าตัวเองสะพร่าวเอง
ไม่ยอมจ่ายเงินนายโกศลก่อนแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐาน
ไม่มีถ่ายรูปเอาไว้เลยว่ามันคือของเขาแล้วมันเป็นแปดสามห้าห้าสามแปดจริงไหม
ก็ไม่มี เพราะอะไรก็เชื่อใจเพราะซื้อกันมาหลายปีหลายปีแล้ว ค่ะ อ่า
คือคุ้นหน้าคุ้นตาไปซื้อนายโกศลบ่อยก็เลยจองไว้ด้วยความที่แบบว่าเชื่อใจกัน
สุดท้ายก็ยังหาตัวไม่เจอฟังเสียงนายละม่อมนะฮะ
ผมมีพยานเห็นรู้เห็นอยู่ ตอนดึงหวยมีพยานสามคน ใครบ้าง
มีผมมีคนคนงานที่วัดคนที่วัดคนหนึ่งแล้วก็เมียผมเห็นอยู่
แล้วก็คนเห็นอีกคนนึงคือคนนี้เห็นที่มือเขาเลย
เห็นที่มือเขาเลยว่าเขาคนนี้เขาไปซื้อหวยเหมือนกันซื้อหวยแจกเขา
คือซื้อไว้ก่อนยังไม่เอายังไม่เอาไป แต่เขาไปเอาไปเอาหวยนะ
พอดีเขาไปเลือกใบเห็นชื่อผม ชื่อที่เขียนไว้แล้ว
เขียนกำกับไว้ตรงไหนตรงที่ใบใบหวยอะ
อันนี้มันจะพิสูจน์ยากหน่อย
เพราะไม่ได้มีการเซ็นสลักหลังไว้ที่ลอตเตอรี่
แต่เขียนกระดาษแล้วแม็กซ์เอาไว้ที่ด้านบนสลากอีกทีนึง
ก็เลยจะพิสูจน์ค่อนข้างยากนะฮะแต่อย่างที่เขาบอกว่าเขามีพยานที่ไปแล้วเห็น
คือนายทงธนชัยฉุนใช้อายุห้าสิบสามปีเขาบอกเขาจำได้เลยนะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เขาก็ไปสั่งซื้อลอตเตอรี่กับนายโกศลเหมือนกัน
แล้วเขาก็ไปรับด้วยตัวเองขณะที่นายโกศลกำลังดึงลอตเตอรี่ออกมาจากกระเป๋าสะพาย
เขาก็มองไปเห็นแล้วเขาก็จำได้ว่ามันมีเลขแปดสามห้าห้าสามแปดอยู่สองใบ
อ่าซึ่งเห็นว่าเลขมันสวยดีเขาก็พูดไปว่า
เลขเนี้ยมีคนซื้อหรือยังขอซื้อได้ไหม พ่อค้าเนี่ย ค่ะ
โกศลบอกว่าอ๋อไม่ได้พี่เป็นของพี่โอเขาจองไว้แล้วนะฮะ
ซึ่งคนนี้ก็เลยมาเป็นพยานให้เขาก็เลยไปซื้อนะฮะ
แล้วเขาก็เห็นจริงแล้วก็เห็นว่าเขียนชื่อพี่โอจริง
พี่โอชื่อจริงก็คือเขียนชื่อนายละม่อมเอาไว้นี่แหละนะฮะ
อันนี้พยานเขาบอกว่าอย่างนั้นว่าเขาเห็นจริงนะฮะ
ขณะที่เย็นของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนะฮะ
นายโกศลพ่อค้าเนี่ยพร้อมทนายความ นี่มาแล้วครับ ใช่ครับ
ออกมาแถลงข่าวพร้อมนำต้นคั่วสลักออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจ ครับ
นะฮะนายโกศลบอกว่าเขาเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่เนี่ย
มาเปิดแผงที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมในห้าหกเดือน
ปกติถ้าใครมาจองเนี่ยเขาจะเขียนชื่อไว้ที่ต้นคั่วทุกครั้ง
งวดนี้ได้ถ่ายหน้าปกลอตเตอรี่เอาไว้ชุดที่มันมีรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
อยู่ที่เล่มที่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่เขาก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
แต่เล่มนี้มันมีเพียงใบเดียวที่ถูกรางวัลไม่ได้เป็นสองใบอย่างที่นายละม่อมได้กล่าวอ้างเอาไว้
ใบเดียวที่ถูกรางวัลนั้นเป็นของใคร ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
แต่คุณละม่อมเขาบอกว่าเขาเห็นเขาซื้อไว้สองใบเขาจองไว้สองใบนะฮะ
ซึ่งหลังจากวันที่นำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเงินรางวัลมาแล้วเนี่ย
ไม่นานเริ่มมีคนพูดว่าลอตเตอรี่เนี่ยมีเจ้าของบ้างล่ะ
เป็นของคนในวัดบ้างล่ะเป็นของคนนั้นคนนี้บ้างล่ะ
แต่ตรวจสอบแล้วมันไม่มีการสั่งซื้อแต่จากนั้นเนี่ยเริ่มมีคนไปตามหาเขาที่บ้านเลย
เขาก็เลยไม่สบายใจก็เลยเก็บตัวเพราะไม่รู้ว่าใครดีใครร้ายกับเขาบ้าง
นะฮะสุดท้ายมันมีใบเดียวนะไปฟังเสียงเขาหน่อย
สาบานก็สาบานพี่ เรายืนยันว่าไม่มี ไม่มีครับ ไม่มีจริง
พี่โอเขาเอาไปไปสี่ชุดไปเอาไปหมดแล้วแล้วก็จ่ายตังค์มาแปดร้อย
แล้ววันที่ยี่สิบแปดพี่โอเขามาซื้อซื้ออีกชุดหนึ่ง
แล้วก็จ่ายตังค์ผมมาสองร้อยก็ไม่มีการฝากไว้ที่ผมพี่
ไม่มีไม่เป็นความจริงครับ อ่าเขาเอาไปเลย
ครับเอาไปเลยครับ ไม่ได้พี่ เลขอะไรจำได้ไหมคะ
ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณโอเลยครับ ผมจะเขียนได้ไงพี่
นี่คุณผู้ชมหลังจากที่นายโกศลให้สัมภาษณ์แล้วนะ
นายละม่อมเดินทางมากลางวงแถลงข่าวเลยนะ มาเลย มาที่เนี่ยนะ
โอ้โหมันจะเป็นเรื่องเปล่า นี่มาแล้วมาแล้ว
มาเจอกับโกศลครั้งแรกหลังที่ไม่ได้เจอหน้ากันมานาน
ละม่อมยืนยันอันนั้นผมจองเอาไว้ไม่ใช่เหรอนะยืนยันว่าเขาเป็นคนจองเอาไว้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อย
ไม่ได้มาฝากผมไว้เลยป่าก็จ่ายกันสูงมาแล้ว

เป็นแรงงานชาวเมียนมานะฮะ
ทั้งสองฝ่ายก็ต่างยืนยันว่าฝ่ายนั้นก็บอกไม่มีฝ่ายนี้ก็ผมจองเอาไว้ผมจำได้
ผมมีพยานสุดท้ายตกลงกันไม่ได้รับคำท้าสุดท้ายครับ
เข้าเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวจะไปสาบงสาบานกันที่วัดสว่างอารมณ์ต่างฝ่ายต่าง
บอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
อุทาหรณ์สอนให้รู้ว่าช่วงเช้านี้นะก่อนที่ออกรางวัลนะใครจะไปซื้อนะ
อย่าไปจองครับจ่ายเงินซะแล้วเอาลอตเตอรี่มาเป็นของตัวเองซะให้พอ
ก๊อฟเดี๋ยวนี้จำได้ไหมเวลาเราเดินไปทานข้าวไม่ได้พกเงินสดไป
เดี๋ยวนี้ตามแผงลอตเตอรี่เขาให้โอนได้
ถ้ามันไม่ถูกขึ้นมามันไม่มีปัญหาหรอก

ไอ้จ่ายไปจ่ายไอ้อันที่มันไม่ถูก